ต้องบอกว่าใครที่ชื่นชอบเพลงแจ๊ส
ชอบเล่นดนตรีอยากจะเปิดธุรกิจ

ใช่ค่ะซึ่งทุกวันนี้นะคะ
มีธุรกิจผลิตแซ็กโซโฟนรูปแบบใหม่

ให้เสียงใสกล้องกังวานเหมือนกับพลาสติก
เหมือนกับทำมาจากทองเหลืองเลยนะคะ
ที่สำคัญเนี่ยน้ำหนักเบากว่าราคาย่อมเยาว์กว่าด้วย
ไปติดตามแนวคิดการทำธุรกิจนี้
เสียงทุ้มกังวานจากเครื่องดนตรีเป่า

และให้เสียงดังกังวานใสไม่ต่างกันเลยค่ะ
เริ่มมาจากแนวคิดที่ต้องการทำแซ็กโซโฟนที่มีราคาย่อมเยาว์
ใครก็สามารถหาซื้อได้
ทดลองนำโพลิเมอร์มาเป็นวัสดุในการผลิตแซ็กโซโฟนแทนทองเหลืองค่ะ
ทำให้มีน้ำหนักเบากว่าถึงสามเท่า
ปรากฏว่าได้รับความนิยมจากทั้งนักดนตรีมือใหม่และมืออาชีพ
เพราะเสียงที่มีเอกลักษณ์นั่นเองค่ะ
ตอนที่เราเริ่มออกแบบเนี่ยฮะเรา
เราเน้นว่าให้ลูกค้าที่เป็นเด็กหรือมือใหม่มาเล่นแซกเรา
ปรากฏว่าหลังจากที่เราขายไปได้สักปีสองปีเนี่ย
เราก็พยายามหาว่าทำไมมืออาชีพถึงมาเล่นแซกเราเยอะนะครับ
พบว่าเขาชอบเสียงนะครับ
เสียงแซกเราเป็นเสียงที่ ที่ถูกใจเขา
มันเหมือนแซ็กสมัยโบราณซึ่งมันหาซื้อยากแล้วมันก็แพง
ซื้อแซกเรามันก็ถูกกว่าแล้วมันให้เสียงแบบนั้นได้อะไรเงี้ยครับ
จากนั้นจึงค่อยพัฒนารูปแบบมาเรื่อย
ทำให้หยุดแรงสั่นสะเทือนในเครื่องเป่าได้ดี
และสามารถควบคุมเนื้อเสียงที่เป่าออกไปได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ
คือมันให้เสียงที่ดีกว่า
แล้วก็คือเราเปลี่ยนวัสดุเลย
อะคริลิกเนี่ย ข้อดีของเขาก็คือว่า
เขาสามารถหยุดแรงสั่นสะเทือนได้ดีกว่า
วิ่งไปที่ปากเบลได้เร็วกว่านะครับก็
ก็คือพลังงานมันไม่สูญเสียไปกับแรงสั่นสะเทือนนั้น
แล้วให้เนื้อเสียงที่แน่นกว่า
ผลิตออกมาเพียงแค่ สองร้อย ตัวเท่านั้นค่ะ
สำหรับบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นโซนลายการผลิตขนาดเล็กค่ะที่นำเอาชิ้นส่วนต่างๆที่ฉีดขึ้นรูปเป็นพลาสติกเรียบร้อยมาจาก
โรงงานแล้วนะคะนำมาประกอบด้วยมือเป็นส่วนๆ
และเมื่อประกอบจนครบเป็นเครื่องดนตรีหนึ่งชิ้นแล้ว
ก็พร้อมนำไปทดสอบเพื่อนำออกไปจำหน่ายต่อไปค่ะ
จะถูกกว่าแบบทองเหลืองถึงประมาณสิบเท่าค่ะ

ขณะที่ทองเหลืองมีราคาตั้งแต่ สามหมื่น บาทจนถึง สามแสน บาท
โดยเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นประเทศในแถบยุโรปและอเมริกา
ที่สามารถส่งออกไปขายได้เรื่อยค่ะ
แต่ในช่วงแรกที่เริ่มต้นธุรกิจนั้น
ยังติดปัญหาเรื่องเงินในการทำวิจัย
และได้ขอสินเชื่อจากธนาคารกรุงเทพ
เพื่อมาเริ่มต้นทำธุรกิจค่ะ
ในช่วงแรกเนี่ยเราได้การสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับ
ก็คือเราก็ได้เรากู้จากธนาคารกรุงเทพนะฮะ
แล้วเราก็ใช้ธนาคารกรุงเทพมาตลอดจนทุกวันนี้นะครับ
ก็คือเราก็มีมีเงินกู้สำหรับทำแม่พิมพ์นะฮะ
แม่พิมพ์แล้วก็ พอเราออกโมเดลใหม่เนี่ยเราก็กู้ใหม่

แล้วก็พอพอขายของไปเสร็จแล้วเราก็เตรียมสำหรับโมเดลใหม่ไปเรื่อยๆครับ

หลังจากสามารถลุกตลาดญี่ปุ่น อเมริกา และประเทศแถบยุโรปได้แล้ว
ซึ่งความท้าทายก็คือการแข่งขันกับผู้ประกอบการในจีน
ที่ผลิตแซ็กโซโฟนในราคาที่ถูกกว่า
การทำธุรกิจแข่งขันกับผู้ประกอบการในจีนนั้น

ที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมมีคำแนะนำมาให้ค่ะ
จีนเนี่ยเป็นตลาดที่น่าสนใจเสมอนะครับแล้วก็เป็นตลาดที่ใหญ่มีความหลากหลายมากนะฮะ
แต่อย่างหนึ่งที่ผู้ประกอบการจะเข้าไปเนี่ยแน่นอนสิ่งที่ต้องเจอคือเรื่องของ
ความเอ่อเรียกว่าของถูกที่มาตีมาตีกับแบรนด์ของเรา
ผมจะขอแนะนำว่าวิธีการนะครับ อย่าไปไฟกับเขาเรื่องของถูก
เพราะทำยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่มีทางชนะ นั่นบ้านเขาแล้วเขาก็มีความสามารถตรงนี้ด้วยนะครับ
ก็ให้จับตลาดนั้นไป คงคุณภาพของเราไว้เสริมนวัตกรรมเข้าไปเรื่อยๆ
ของจีนเข้าไปแน่นอน แทนที่เราจะไปแข่งกับเขา เราทิ้งตลาดนี้ไม่ได้

เช่นเทเนอร์แซ็กโซโฟนและโซปราโนที่จะมีขนาดเล็กสามารถพกพาได้สะดวก
ซึ่งสิ่งสำคัญที่ผู้บริหารบอกว่าต้องคำนึงถึงอยู่เสมอ
คือการผลิตแซ็กโซโฟนที่ได้คุณภาพ จึงจะสามารถแข่งขันในตลาดนี้ได้ค่ะ
ชดารัฐ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ก็ถือว่าเป็นทางเลือกให้กับคนรักดนตรีนะครับ
เพราะบางคนถอดใจแล้วอยากจะซื้อแซ็กโซโฟนทองเหลือง
แต่ว่าก็ด้วยงบประมาณนะครับ
ก็แบบนี้ราคาย่อมเยาว์หน่อยนะครับ